คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องราวของวัยรุ่นผู้หญิงตบตีกัน
เป็นเด็กสายไหมกับเด็กลาดกระบัง
เด็กสายใหม่ชื่อบีเด็กลาดกระบังเนี่ยชื่อนิ่ม
เขาเคยไปเที่ยวปาร์ตี้ปีใหม่กันงานงานหนึ่ง

แล้วปรากฏว่าบีจับได้ว่านิ่มขโมยของ
ไปจับได้เพราะว่าของอยู่ที่เสื้อชั้นใน
ก็มีการตบกันรอบหนึ่งแต่นิ่มฝ่ายโดนตบไม่ยอม
ก็มีการไลฟ์ในเฟซบุ๊กท้าทายล้อเลียนว่าแน่จริง
ก็มาตบอีกสิมาเคลียร์อีกสิบีก็ตามไปถึงที่
แล้วตบกันอีกรอบหนึ่งปรากฏเป็นคลิปคลิปนี้เอาไปดูครับ
เป็นคลิปสั้นนะคุณผู้ชมแต่มันก็เห็นผู้คนไหม

มีใครห้ามใครฮะไปรุมดูไปรุมถ่ายกัน
ดูคนตบกันแล้วก็ไม่ได้กลัวกับเรื่องของโควิดใด
เล่าย้อนให้ฟังแบบนี้มันคือเหตุการณ์วัยรุ่นสองกลุ่ม
นัดรวมตัวกันเพื่อตบกันมีคนเจ็บหนึ่งคน

ตบกันเพราะการขโมยเงินหกสิบบาทเท่านั้น
ทีมข่าวตรวจสอบว่าจริงเท็จอย่างไร
ทราบว่าจุดที่เกิดเหตุเนี่ยมันอยู่ฝั่งตรงข้ามตลาดมามรวยย่านสายไหมกรุงเทพ
ลักษณะเป็นลานจอดรถตอนไปยังเจอคราบเลือดกับเส้นผมอยู่ที่พื้นคอนกรีตอยู่เลย
คิดดูว่าตบกันหนักขนาดไหนถึงมีเส้นผมกับเลือดอยู่
คุณผู้ชมอันนี้คือภาพจุดเกิดเหตุนะอันนี้ตอนกลางวันนะฮะ

เธอเนี่ยไม่ได้เป็นคนตบไม่ได้เป็นคู่กรณีแต่ว่าเป็นเพื่อนรุ่นพี่ของมือตบก็คือบี
บีอายุยี่สิบสามเป็นเด็กสายไหม

เป็นเด็กลาดกระบังอายุยี่สิบเอ็ดปี

คือคลิปของเหตุการณ์ครั้งที่๒
คือคืนวันที่ห้ามกราคม

แล้วก็แหวนทองจากกระเป๋าของบีไป
เพราะเขามีการจัดปาร์ตี้ที่บ้านหลังหนึ่ง
แล้วนิ่มเนี่ยเป็น เพื่อนของรุ่นน้องของเพื่อนอีกกลุ่มรอ ดูกันนะคะ

ทุกคนก็ช่วยกันหาว่าข้าวของของบิวที่หายไปอยู่ที่ไหน
ก็สงสัยว่านิ่มเอาไปสุดท้ายไปเจอว่านิ่มเอาของคือเงินกับทอง
ซ่อนไว้ที่หน้าอกคือที่ชุดชั้นใน

มีการโพสต์เฟซบุ๊คอย่างที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจอเมื่อสักครู่

ลักษณะว่าตัวเองถูกรุมทำร้ายจะไม่ยอม
นะกล่าวหามือตบอย่างนั้นอย่างนี้เป็นคนใหญ่คนโต

จนกระทั่งเพื่อนไปเห็นแล้วก็ไปเล่าให้กับบีฟังเท่านั้นยังไม่พอนะฮะ
นิ่มเดินทางไปจุดเกิดเหตุแล้วก็มีไลฟ์ในเฟซบุ๊กท้าทายอีกฝั่งหนึ่ง
ไลฟ์กันอยู่นานสักหนึ่งชั่วโมงได้เพื่อให้บีออกไป
จนเกิดเหตุการณ์ตบกันอีกรอบตามที่ปรากฏในคลิปนี่แหละคุณผู้ชมนะฮะ
ส่วนกระแสที่วิจารณ์กันเหลือเกินว่านัดเคลียร์กันแบบนี้ไม่กลัวโควิดหรือเปล่า
นะ มิยา บิขอ ชี้แจง ว่าเธอ กับเพื่อน ยอมรับว่า สิ่งที่ทำเนี่ย มันไม่ควรทำ ไม่ แต่คือมัน อะเป็นคนผิด อันนี้คือเหมือนเป็นกลางนะพี่ไม่ได้แบบว่า อืมครับ
มีใครใส่หน้ากากอนามัยแต่เขาบอกว่าถ้าไม่ถูกท้าทายก่อนพวกเขาก็คงไม่ออกไปคุณผู้ชมดูหน้าสิฮะ มันคุ้มไหมกับสิ่งที่ทำลง ไป วัยรุ่นโดนตบกันขนาดเลือดตกยางออกขนาดนี้มัน คุ้มหรือเปล่าโอ้โห นี่นี่ที่เขาเรียกว่าเลือดกลบปากออกจมูกแบบนี้ใช่ไหมเนี่ย เออ
สงสารคุณพ่อคุณแม่เห็นแล้วจะรู้สึกยังไง โอ้โห
ตอนนี้เพื่อนรุ่นน้องที่เป็นมือตบก็คือนิ่ม ไม่ขอออกมาให้ข่าวแล้ว
เฟซบุ๊กไปแล้วต่างฝ่ายตกลงว่าจะไม่เอาเรื่องกัน
ก็คือตบจบไปแล้วเคลียร์เอาแค่นี้แล้วกันนะฮะ
ฝากเอาไว้นะฮะด้วยความคึกขนองสงสารคุณพ่อคุณแม่บ้างแล้วกันนะครับ